เตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะช่วงวันหยุดเทศกาลนี่เป็น
เรียกว่าเวลาทองของพวกขโมยเลยทีเดียวนะคะอย่างช่วงคริสต์มัสที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีเหตุการณ์โจรอาศัยช่วงเวลานี้ค่ะบุกเข้าไปในบ้านแล้ว
ยกทีวีห้าสิบนิ้วเครื่องประดับกล้องวงจรปิดนะ
แม้กระทั่งเก้าอี้ก็เอานะคะแหมคริสต์มาสปกติซันตาคลอสต้องมาให้ของขวัญเข้า
มันมาเอาไปแต่อันนี้ขโมยเข้ามาแทนแล้วก็เอาเอาของไปนะคะ
เจ้าของบ้านบอกย่ามใจเหลือเกินคนร้ายคืนนั้นคืนเดียวก่อเหตุถึงสองครั้งนะคะ
นี่คือภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมคืนคริสต์มาสค่ะ คุณกิ๊กบอกว่าที่บ้านเป็นอาคารพาณิชย์
ทำเป็นออฟฟิศแล้วก็พักอาศัยด้วยอยู่ที่นนทบุรี
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนก็นอนอยู่ที่ชั้นสามนะแต่คนร้ายเนี่ย
ตัดกุญแจจากตึกร้างข้างบ้านนะคะแล้วปีนเข้ามาแล้วเข้ามาที่บ้านของเขานะคะ
ครั้งแรกเข้ามาประมาณตีสองครึ่งเอาเครื่องประดับสี่พันบาทไป
ครับ พอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่อีกทีตอนตีสี่
มาเอา กลับเข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์ในการถอดทีวีห้าสิบนิ้วออกไปเอาอุปกรณ์ก่อน
แล้วมาถอดทีวีห้าสิบนิ้วเออเนี่ยแล้วแบกทีวีลงมาจากชั้นสี่โอ้โห
มันมีเวลาทำการขนาดนั้นนะคะเอารีโมทมาด้วยค่ะเอารีโมทไปด้วย
เอาทีวีแล้วเอารีโมทไปด้วยแบบพร้อมใช้เลยอะนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นไม่พอนี่เห็นนะคะเอากล้องวงจรปิดไปด้วย
ไปสองตัวก็คาดว่าคนร้ายน่าจะต้องการทำลายหลักฐานนะคะ
เพราะว่าระหว่างทำการนี่เก้าอี้เก้าอี้เอาไปด้วย
เอาไปหมดเลยอะนะทำเอากล้องวงจรปิดไปเพื่อจะทำลายหลักฐานเนี่ยค่ะ
แต่มันก็เมมไว้นะมันก็บันทึกไว้ก็อันนี้ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่สพบางบัวทอง
เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ไปแจ้งความแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ไม่อยู่บ้านก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะอันนี้เขายังนอนอยู่ที่บ้านชั้นสามอยู่เลยนะคะ